คือเรียกได้ว่าพุ่งชนแบบเห็นแบบหักพวงมาลัยเข้าหาเลยจริงอะค่ะ
เพราะดีมากนะคะที่ไม่ได้ชนแรงจนถึงขั้นมอเตอร์ไซค์กระเด็นเข้าไปโดนกับรถเทรลเลอร์ที่กำลังวิ่งอยู่เลนข้างๆอะ
ไม่งั้นนี่ไม่รู้เลยนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องบานปลายขนาดไหน
คือเอาจริงเราก็เห็นพร้อมกันตรงนี้แหละว่าเออกล้องหน้ารถคันหลังเนี่ยเขาจับภาพได้จังหวะที่เบียดแล้วพุ่งชนกันแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าไปทะเลาะกันตอนไหนอะค่ะ
พอมอเตอร์ไซค์ล้มปุ๊บนี่มอเตอร์ไซค์ลงมาเปิดกระจกคุยกันแล้วสักพักกระจกอย่างเดียวไม่พอเปิดประตูต่อยกันเลยสาวหมัดใส่กันแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายนะคะแท็กซี่พยายามจะปิดประตูปิดไม่ได้เพราะมอเตอร์ไซค์เอามือดึงเอาไว้แล้วก็ลงจากรถเลยคราวนี้
ต่อล้อต่อเถียงกันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยอะจากต่อยบนรถเอาลงมาคุยกันเลยลงมาด่ากันเลยดีกว่า
คลิปกล้องหน้ารถนี้เพจหมอแหลปแพนด้าเอาโพสต์ไว้นะคะบอกว่า
แท็กซี่จงใจขับชนมอเตอร์ไซค์จนล้มดีนะไม่ถลายเข้าล้อรถบรรทุก
เหตุเกิดที่ถนนงามวงวานเลยเรือนจำคลองเปรมมุ่งหน้าแยกพงเพชร
คนที่เข้ามาเห็นคลิปเขาบอกว่านี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดานะ
นี่มันเลยเถิดไปถึงพยายามฆ่าได้เลยอะ
บางคนก็บอกว่าใช้รถใช้ถนนร่วมกับคนอื่นแล้วเนี่ย
ควบคุมอารมณ์ไม่ได้แบบนี้อันตรายมาก
บางคนบอกแต้มเติมอะไรไม่ต้องตัดหรอกยึดใบขับขี่ตลอดชีพไปเลยดีไหม
เพราะแบบนี้มันเป็นอันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนนร่วมกันมาก
คือจนแบบนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าเขามีเรื่องทะเลาะอะไรกันมาก่อนแต่
เอาง่ายเรื่องทะเลาะเนี่ยแยกไว้ส่วนหนึ่งที่คุณต้องเคลียร์ปัญหากัน
แต่การหนึ่งพุ่งชนกันแบบนี้มันผิดกฎหมายชัดอยู่แล้วนะคะอันนี้อยู่ที่ตำรวจนะว่าเขาจะแจ้งข้อหาอะไร
ถ้าเขาอยากจะแจ้งความข้อหาพยายามฆ่านี่ก็ได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าพุ่งชนแบบอย่างจังเลยใช่ไหม
ต้องและสองคุณจะมาต่อยกันกลางถนนแบบนี้มอเตอร์ไซค์ที่ไปต่อยเขาก็ถือว่าเป็นทำร้ายร่างกายอีกเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นจอยอยใจเย็นๆกันนิดนึงต่างคนต่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็ต่างคนต่างไปเถอะ ครับ ใช่
บนถนนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดหลายเหตุการณ์เช่นเดียวกัน